ข่าวนี้ก็คงต้องบอกแบบนี้นะว่าไปยืมเงินเขามาเป็นหนี้เขาก็ต้องใช้
ใช่ค่ะ ใช้หนี้เขาด้วยแล้วก็ประเมินด้วยว่าตัวเองจะมีความสามารถในการผ่อนชำระหนี้หรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดว่าไปกู้แบบนอกระบบมาเขาก็ทวงกลับมาแบบโหดเหมือนกัน
อย่างข่าวนี้รวบแล้วเจ้าหนี้เย้ยกฎหมายยกเขาบ้านลูกหนี้เกลี้ยง
ย้ำว่ามันเกลี้ยงหมดทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลย
ไปกู้เงินเข้ามาต้องจ่ายรายวันเขาประมาณวันหนึ่งนะ ห้าพัน
จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายพอไม่จ่ายสุดท้ายเขายกเขาไปดูสภาพบ้านก่อน

พี่ชี้หน่อยครับ ชี้ตรงจุดที่ถ่ายแอร์ตรงเนี้ย
พี่ไม่เหลืออะไรแล้วตู้เสื้อผ้าพี่เขาก็เอาไป

ไม่เอกสารพี่กระจัดกระจายหมดเลย
คืออะไรมีค่าที่ขายได้

แอร์เอ่ยจักรเย็บผ้าตู้แช่ เกลี้ยงครับ
เหลือแต่ที่มันขายไม่ได้เศษกระดาษตุ๊กตาเสื้อผ้าเสื้อผ่อนอะไรแบบนี้
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
ของคุณฉันทพิชยาอายุสามสิบเจ็ดปีคือเธอเนี่ยขายของชำ
ตู้แช่คือก็กู้เงินไปซื้อมาแล้วมาขายของชำแต่มันไม่ได้เงิน
จริงแล้วเนี่ย เธอก็ ออกไป ข้างนอก กลับ มาจากทำงาน ข้างนอก ตรงนี้เป็น จุดที่ติดแอร์นะครับ ก็ได้ถูกถอดออกจากนี้แต่ห้อง
พอมาเจออ้าว บ้านทำไมเป็นแบบนี้อะทำไมทรัพย์สินถูกยก
เขาเกลี้ยงประเมินแล้วน่าจะสามแสนกว่าบาท
แล้วเขาก็มั่นใจว่าคนก่อเหตุก็คงจะเป็นเจ้าหนี้เขาแหละ
เขาไปกู้เจ้าหนี้มาเป็นเจ้าหนี้นอกระบบ
ต้องจ่ายรายวันเฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าพัน บาทต่อวัน
แต่ว่าหาเงินมาจ่ายต้นและดอกไม่ทัน
กู้ตั้งแต่นู่นกรกฎาคมปีที่แล้ว เธอก็ทำยังไงดีอะ ค่ะ
ก็เลยไปคือสุดท้ายไปกู้มามาหลายเจ้า
กู้เจ้านั้นไปโปะเจ้านี้เจ้านั้นโปะเจ้านี้
มาลงทุนเปิดร้านขายของชำก็กะว่าจะได้เงินไปใช้หนี้บ้าง
แรกก็พอจะได้บ้างจ่ายตรงวันละห้าพัน
ระยะหลังมาเอามันขายของไม่ดีมันมีโควิดเริ่มหมุนเงินไม่ทัน
ก็ไปกู้เจ้าอื่นมาจ่ายดอกอีกเจ้าหนึ่ง
กลายเป็นว่าตอนนี้ตัวเธอเองเป็นหนี้เขาสิบกว่าเจ้า
หนี้นอกระบบสิบกว่าเจ้ารวมยอดค้างแล้วกว่าสองแสนบาทนะครับ
โดยเจ้าหนี้ก็ไปถ่วงจนต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เธอตัดสินใจกลับบ้านเดี๋ยวไปยืมเงินแม่ที่ต่างจังหวัดมาใช้หนี้ดีกว่า
สักสองแสนเอาไปคืนเขาให้หมดแล้วกัน
กลับไปสองวันพอกลับมาสภาพบ้านเป็นแบบนี้
เรียกได้ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเธอก็เลยไปแจ้งความให้ตำรวจจับกลุ่มเจ้าหนี้
ข้อหารักทรัพย์ ตำรวจหนองปือก็ทำงานเร็วสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้คือคุณ ค่ะ
ยศพลโสภาหรือว่าในดินอายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็นางบังออนชัยศรีอายุ ห้าสิบสอง ปี
คุณบังออนบอกว่าโอ้โหก็ผู้เสียหายตอนแรกมาขอยืมเงินชั้นแสนสามตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตอนแรกเนี่ยขอแปดหมื่นก่อนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปถ่ายรถกระบะที่จำนำ
เอาไว้ฉันก็อุตส่าห์ถอดสร้อยทองที่ใส่อยู่บาทห้าสิบตังค์ไปจำนำให้
ได้เงินไปเงินสดอีกรวมกันแล้วแปดหมื่นบาทนะฮะเบ็ดเสร็จแล้วมีการทำ
สัญญากู้เงินเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอีกฝ่ายหนึ่งให้ลงเอาไว้เนี่ยรวมที่
กับสี่หมื่นเป็นเงินสดให้ไปแล้วเนี่ยแสนกว่าบาท
ตกลงจะทยอยคืนให้เดือนละ แปดพัน บาทแต่จ่าย สี่ เดือนเงียบหายไปเลย
ระหว่างนั้นก็มายืมเพิ่มอีกนะอีกหมื่นกว่าบาทก็จ่ายดอกรายวันอีกวันละร้อยสอง
แต่พอถึงจังหวะหนึ่งก็ไม่ทวงก็ไม่ยอมคืนพอไปทวงก็ด่ากลับมา
เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้ฉันจำจนตายเจ้าหนี้บอกว่าจำจนตาย
ไม่อยากจะขอเจอลูกหนี้แบบนี้อีกแล้วแถมมาโดนแจ้งความกลับด้วยอะไรแบบนี้
แต่ว่าอันนี้เป็นฝากฝั่งของเจ้าหนี้เนอะแต่ว่าการไปเอาของของเขามามันก็มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้ว
ฝากฝั่งผู้เสียหาย หลังจากตำรวจจับกลุ่มเจ้าหนี้ได้แล้วก็ขอบคุณที่ตำรวจนั้นจับกลุ่มเจ้าหนี้ได้
แต่วอนแบบนี้ฝากไปถึงเจ้าหนี้ดิฉันก็เป็นลูกหนี้คนหนึ่งพยายามหาเงินมาใช้แล้ว
แต่มันหาไม่ทันก็ให้เห็นใจลูกหนี้ด้วยไม่ได้คิดหนีนะเพียงแต่ว่าหาเงินจ่ายดอกรายวันไม่ทัน
พยายามหาเงินมาจ่ายให้ได้ให้ครบแหละนะฮะแต่ว่าเจ้าหนี้กลับมายึดเครื่องมือทำมาหากินแบบนี้ก่อน
เธอก็ไม่รู้จะทำมาหากินต่ออย่างไรหลังจากนี้เดี๋ยวจะหาเงินมาคืนให้ครบ
แต่สุดท้ายก็อยากให้เห็นใจลูกหนี้ด้วยในฝั่งของเจ้าหนี้ก็บอกว่าลูกหนี้จ๋าก็เห็นใจเจ้าหนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนอะ
นะครับ เห็นใจนะต่างคนต่างเห็นใจกันนะเนาะ